ก็มากันเป็นกลุ่มเหมือนกันค่ะจะให้คุณผู้ชมได้ดูด้านหลังของเราแก๊งโจบุกห้องพักชักปืนปล้นพ่อค้ากัญชาที่เรียกว่าปล้นเพราะอะไรมันมากันมากกว่าสามคน

ตอนแรกยังคนเดียวแล้วยังไม่เห็นอาวุธด้วยนะดอม
แต่เดี๋ยวดูไปเรื่อยคุณผู้ชมจะเห็นปืนสั้นก็มีปืนยาวก็มา
พ่อค้ากัญชาเนี่ยคือโอ้โหโดนซะแบบน่วมนะ
เอาปืนเจาะหัวเย็บไปหกสิบกว่าเข็มคุณคิดดูแล้วกัน
เนี่ยค่ะจังหวะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาตรงแฟลตการไฟฟ้าธนบุรีสองย่านบางขุนเทียนค่ะ
คือเขาเดินจากชั้นหนึ่งแล้วก็อันนี้ตรงเนี้ยเป็นช็อตเสียงปืนนะ ครับ
เดินคือกลุ่มชายชะกันเนี่ยเขาแบบเดินกึ่งเดินกึ่งวิ่งลงบันไดมา
แล้วเหมือนกับจะหาทางออกอะแต่ละคนมีอาวุธปืนสั้นปืนยาว
แล้วเหตุการณ์มันเกิดห้าทุ่มเมื่อวันที่สิบสี่อันนี้อันนี้
อันนี้คือหลังจากเกิดเหตุเสร็จแล้วนะ ใช่ ครับหาทางออกอยู่
หาทางออกพยายามจะวิ่งหนีอย่างที่บอกค่ะว่าไอ้จุดระหว่างตรงนั้นน่ะ
เราเห็นช็อตเดินขึ้นแล้วเราเห็นช็อตวิ่งลงใช่ไหม
เนี่ยอันนี้คืออาวุธปืนค่ะเมื่อกี้ปืนยาวที่วงให้คุณผู้ชมเห็นน่ะ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
เพราะว่าโอ้โหดูสิแต่ละคนมีปืนถือกันมา
แกว่งปืนกันมาแบบไม่ได้ไม่ได้กลัวสายตาใครมองเลยนะ
ใช่แล้วคือทุกเหตุการณ์กล้องวงจรปิดมันจับภาพได้หมด
ถามว่าอ้าวแล้วไปก่อเหตุในห้องโอ้โหปืน
ปืนแบบสงครามเลยนะ ใช่เป็นอาวุธสงครามมาก
จะบอกว่าก่อเหตุในห้องแล้วมันไม่มีกล้องวงจรปิดนี่
แต่มันได้ยินเสียงปืนค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทางฝั่งผู้เสียหายก็คือฝั่งพ่อค้ากัญชาเนี่ย
มาร้องกับเพจสายไหมต้องรอดจะขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าอะไรล่ะฝั่งผู้เสียหายได้ยินเสียงปืนใช่ไหม
คือเขาบอกว่าโดนคนร้ายเอาด้ามปืนตีแล้วก็ปล้นทรัพย์สินไปด้วย
ห้องตรงนี้แหละค่ะที่นักข่าวของเราลงไป
แล้วก็ไปเจอกับเมียของคนเจ็บเราเรียกว่าคุณเอละกัน
คุณเอเนี่ยเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเนี่ยมีผู้ชายทักไลน์มา
มาขอซื้อกัญชาจากสามีเธอแต่สามีเธอไม่สะดวกไปส่งอะ
เพราะว่ามีลูกต้องดูแลลูกสามคนแล้วลูกนะเก้าขวบห้าขวบสามขวบอะ
ไม่สะดวกไปส่งมาดูที่ห้องได้ไหมล่ะ
จะดูสินค้าอะไรมาที่ห้องพักได้ไหม
ทีนี้ฝั่งกลุ่มนั้นเขาขับแจ๊สสีขาวมามาจอด
แล้วก็มีผู้ชายสองคนเดินขึ้นมาที่ห้องก็นี่
อันนี้ตอนที่แจ๊สมาถึงนะเหมือนกับจะไปเอาของนั่นแหละ
ซึ่งตอนนั้นตัวคุณเอภรรยาของพ่อค้าเนี่ยนะก็อยู่ในห้อง
อยู่ในห้องแล้วมีน้องคนสนิทมีลูกลูกอีกสามคนก็อยู่ด้วย
เห็นว่า มีลูกค้ามาใช่ไหม มีลูกค้ามาดู ครับ
ทีนี้ฝั่งภรรยาก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวออกไปซื้อน้ำข้างนอกดีกว่า
ก็จะได้ให้ลูกค้าอยู่ในห้องกับสามีไป
เดินออกมาแป๊บเดียวค่ะแกรกได้ยินเสียงเหมือนกดล็อกประตู
พอกดล็อกประตูแล้วมีอะไรมีเสียงชกต่อยดังขึ้นค่ะ
ทีนี้เธอพยายามตะโกนถามเฮ้ยเกิดอะไรอะเกิดอะไร
ฝั่งสามีตะโกนกลับมาว่าโดนปล้น
ทีนี้เธอร้องเสียงดังเลยค่ะจะให้คนมาช่วย
แล้วตอนนั้นคนร้ายกำลังเอาอาวุธปืนจ่อหัวสามีเธออยู่นะ
อีกคนนึงเอาปืนเจาะหัวลูกชาย
เจ็ดแปดคนถืออาวุธสงครามอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
พอเธอขอดูบัตรเอาไม่มีบัตรเอาเป็นบัตรปลอม
ก็เลยตะโกนใหญ่เลยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่ปรากฏว่าฝั่ง เจ็ดแปด คนที่มาเนี่ยกดตัวเธอเนี่ยลงกับพื้น
เอาปืนจ่อคอไว้แล้วก็บอกอย่าเสียงดังนะ
หลังจากนั้นก็ยิงประตูแล้วก็พังเข้าไปในห้อง
เพราะตอนแรกประตูมันล็อกอยู่จากข้างในถูกไหมล่ะ
ฝั่งพวกที่มาเพิ่มก็ยิงประตูแล้วก็เข้าไปเลย
คุณผู้ชมฮะแล้วมันเป็นจังหวะเดียวกับที่พ่อและแม่ของผู้หญิงนะ
ซึ่งพักอยู่ชั้นหนึ่งในตึกเดียวกันนี่แหละ
ได้ยินเสียงครับวิ่งเลยวิ่งขึ้นไปดู
เชื่อหรือไม่คนร้ายยังเอาปืนจ่ออีกนะ
ข่มขู่พ่อกับแม่ของเธอบอกมึงอย่ายุ่ง
จนพ่อแม่ต้องวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือแล้วก็โทรแจ้งตำรวจครับ
ระหว่างนั้นคนร้ายยิงปืนในห้องหลายนัดด้วย
แล้วก็ยิงจนก๊อกน้ำแตกเลย
มีการทำลายหลักฐานด้วยการเก็บปลอกกระสุนปืนด้วย
อันนี้คือรอยนะที่ ใช่รอยปืนยิงเข้าไป
ส่วนรถเก๋งที่เอามาด้วยก็จอดทิ้งเอาไว้ฮะ
โหเนี่ยฟังจากคุณเอนะคุณเอบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
สามีเธอแล้วเพื่อนสามีเคยโดนชายชะกันกลุ่มหนึ่งอุ้มตัวไป
แล้วก็ถามว่าคุณเอตอนนู้นน่ะสามีคุณเอโดนอะไรบ้างอะ
ก็อุ้มไปทำร้ายแล้วก็หาว่าสามีโกงตังค่ากัญชา
รอบนั้นน่ะเธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอท่าข้ามไว้แล้วนะ
ทีนี้เรื่องมันไม่มีความคืบหน้าแล้วมาเกิดเหตุการณ์รอบนี้อีก
นี่คุณผู้ชมดูสิอาการของสามีคุณเอสาหัสเลยค่ะ
ที่พันผ้าก๊อสอยู่ที่หัวนี่มีแผลนะเย็บไปหกสิบเข็มมาคิดดูสิ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะดอมค่ะมีเลือดออกในสมองอีก
หมอบอกว่าโอ้โหเคสนี้นี่หมอต้องดูแลแบบใกล้ชิดเลย
ผู้กำกับสอนอท่าข้ามบอกว่าตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไอ้แก๊งที่มันมาบุกห้องพักเนี่ย
มันมากันเนี่ยคือใครบ้างอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เดี๋ยวจะออกหมายจับนี่ตำรวจเขาก็ไปตรวจนะ
หลังจากเกิดเหตุนี่เห็นไหมท่อน้ำที่มัน ยิงแล้วมันท่อน้ำแตก แบบ นี้ค่ะ ฮะอ้อ ใช่แตก เลย
ซึ่งเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมรอดูช่วงเที่ยง
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยนะคะ
เรื่องใหญ่นะเรื่องนี้ตำรวจต้องทำให้คนประชาชนเข้าใจให้ได้ว่า
ทำอะไรกันถึงต้องทำอุกอาจขนาดนี้มันมีเหตุอะไรที่นี่
มันขัดแย้งผลประโยชน์อะไรกันหรือเปล่า
มันไม่ใช่แค่ซื้อขายกัญชากันหรือเปล่า

แล้วดูสิคือแต่ละคนที่อยู่ในห้องเด็กอยู่ตั้งสามคน

ผู้หญิงเมียของพ่อค้ากัญชาก็โดนกดตัวลงไป

โอ้เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะเรื่องนี้